ที่ชัยนาธค่ะมีเจ้าของร้านเสริมสวยผู้หญิงนะ เขามาร้องเรียนอะบอ กว่าเนี่ยเตือนภัยกันด้วยร้องเรียนกันด้วยให้ระวังกันหน่อยมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่เดินเข้ามาในร้านขอเงิน ครับ อืมครับ
อยู่เดินมาขอเงินดื้อๆเลยค่ะ เธอก็ไม่ให้พอไม่ให้เสร็จปุ๊บแทนที่ผู้ชายคนนี้จะเดินกลับไปข่มขู่เธอค่ะ ข่มขู่ทิ้งเอาไว้ก่อนด้วยก่อนที่จะเดินออกไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ออกไปเธอก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาเนี่ยถ่ายภาพนั้นเอาไว้แล้วก็เอามาโพสต์เตือนภัย อืม ครับ
เจ้าของร้านเสริมสวยในอำเภอเมืองชัยนาทนะคะโพสต์ เฟซบุ๊ก เนี่ยด้วยภาพนี้ค่ะแล้วก็เล่าเรื่องราวบอกว่ามีผู้ชายมาขอเงินเธอในร้านพอเธอบอกไม่ให้ผู้ชายคนนี้ก็ทำท่าทางไม่พอใจชี้หน้าแล้วก็พูดจาข่มขู่เธอเลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปผู้ชายคนนี้ไว้แล้วเอามาโพสต์ค่ะ
ข้อมูลจากใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ ปรากฏว่ามีคนเข้ามาแบ่งปันข้อมูลกันเยอะมาก บอกว่า เคยเจอเหมือนกัน ผู้ชายคนนี้แหละ ไม่ได้ไปร้านเธอร้านเดียว แต่ไปตามบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้าอื่นๆในจังหวัดชัยนาทหลายต่อหลายแห่งเลยค่ะ ยิ่งร้านค้าไหนที่มีแต่ผู้หญิงและคนแก่นะ ชอบ เข้าไปขอเงินประจำเลย หลายๆคนส่วนใหญ่ที่ให้เนี่ยคือให้ตัดรำคาญ ไม่อยากที่จะให้

อื่นเถอะ คนร้ายก็ยังพยายามเดินเข้ามาใกล้ เธอเลยตัดสินใจพูดด้วยเสียงที่ดังขึ้น บอกว่าให้เขาออกไป
นี้นะคะ ซึ่งหลังเกิดเหตุก็มีการนำรูปเนี่ยไปแจ้งความ
กับตำรวจสพเมืองชัยนาธเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้แล้ว
เพราะว่าถือว่าสร้างความหวาดกลัวแล้วก็ทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตด้วยค่ะ